ใครจะไปหาร่างทรงหรือ ใครจะไปให้ร่างทรงช่วยเนี่ย ค่ะ
ต้องระวังกันหน่อยเพราะเราเตือนเรื่องแบบนี้กันหลายครั้ง
แต่เรื่องนี้มันน่ากลัว
น่ากลัวใช่ไหมอ้างแก้กรรมให้
ร่างทรงลวงสาวใหญ่วัยห้าสิบกว่าแล้วนะครับ
มาจัดเซ็กหมู่ให้มีการสวิงกิ้งกัน
หญิงสี่ชายหนึ่งชายหนึ่งนั่นก็คือร่างทรงนี่แหละครับ
ว่าเดี๋ยวจะทำพิธีกรรมแบบนี้เพื่อเป็นการแก้กรรมให้
และผู้หญิงคนนี้ก็เลยออกมาเปิดเผยเรื่องที่น่ากลัวเรื่องนี้
แล้วก็ออกมาแจ้งความกับตำรวจนะครับ
นางบีนามสมมุติอายุ ห้าสิบ ปี เป็นชาวอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
เป็นนักธุรกิจทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ
เดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกดิษยเดช พัชระภูวดล
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองอุตราดิษฐ
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายวิศนุเดิมชื่อนายสมนึกนะครับ
อ้างตนว่าเป็นร่างทรงพระนาราย
สามารถช่วยเหลือผู้ที่มีชีวิตตกต่ำ
หรือแม้กระทั่งญาติที่กำลังล้มป่วย
ก็สามารถทำให้หายได้แล้วชีวิตจะดีขึ้น

มีญาติคุณกำลังเจ็บกำลังป่วยเนี่ย
แต่ตัวคุณมาแก้กรรมให้ญาติได้
เออนะครับก็หลอกลวงผู้เสียหายแบบนี้ให้คุณเข้ามาร่วมพิธีกรรม
เพราะว่าผู้เสียหายนางบีอายุห้าสิบปีมีญาติที่ป่วย

ก็เลยอยากให้ญาติหายป่วย
นางบีเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้รู้จักกับกลุ่มร่างทรง
ที่จังหวัดแม่ห้องศรมากว่า สิบ ปีแล้ว
ซึ่งนายวิศนุร่างทรงก็อ้างว่าเป็นร่างทรงพระนาราย

เฉพาะคนที่ถือศีลเคร่งครัดและผู้หญิงที่มีสามีแล้วเท่านั้น
แล้วก็มักจะหวานล้อมเธอต่างนานา
นางบีหลงเชื่อประกอบกับนางบีมีปัญหาชีวิต
ธุรกิจล้มเหลวจึงอยากจะหาที่พึ่งทางใจ
แล้วก็ได้ชวนกันปฏิบัติธรรม
จากนั้นนางบีก็ยกบ้านที่จังหวัดแม่ห้องศร
ตั้งเป็นสำนักร่างทรงเลยนี่เขาเชื่อขนาดนั้นเลยนะครับ
โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นางบีเดินทางกลับจากต่างประเทศ
เพื่อมาเยี่ยมแม่ที่ป่วยติดเตียงที่โรงพยาบาลอุตรดิษฐ์
ร่างทรงคนดังกล่าวถือโอกาสตามมาด้วย
พร้อมกับคนอีกสามคนก็คือภรรยาของร่างทรงคุณ
หนึ่งแล้วนะแล้วก็มีร่างทรงสาวกที่เป็นผู้หญิงอีกสองคนรวมเป็นสามคน
ปรากฏว่าชักชวนให้นางบีทำพิธีอะไรรู้ไหมคุณ
ยังไงคะ พิธีเปิดเมีย

โดยอ้างว่าหากทำแล้วชีวิตจะดีขึ้น
แล้วก็อ้างไปถึงแม่ของนางบีที่เจ็บที่ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียง
บอกว่าแล้วแม่ก็จะหายป่วยอาการจะดีขึ้น

คืออยากจะ ช่วยให้แม่หายป่วยอยู่แล้วด้วย ใช่
ช่วยจริงหรือหลอกลวงคุณพิธีเปิดเมียเนี่ยมันเป็นยังไงรู้ไหมฮะ
คือเขาเนี่ยจะให้ไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยแหละ
แต่เขา บอก เขาบอกบอกว่าเนี่ยมีชาวบ้าน ให้สวิงกิ้งด้วย
คนนู้นคนนี้เขาก็อ้างชื่อมาไม่ยอมปรากฏว่าตาย

ถ้าไม่ทำก็ตาย เออนะครับถ้าทำเนี่ยถึงจะรอดใช่ไหมฮะ นางบีก็หลงเชื่อตอนนั้น ใช่ค่ะ อืม
ตอนแรกยังไม่รู้นะพิธีเปิดเมียคืออะไร ค่ะ
พอไปถึงห้องพักถูกเกลี้ยกล่อมให้ถอดเสื้อผ้าออก
และหลังจากนั้นนะก็มีทั้งเมียของร่างทรงมาที่เตียง
มีทั้งร่างทรงสาวกที่เป็นผู้หญิงอีกสองคนมาที่เตียง
ทั้งสามคนแก้ผ้าออกหมด
แล้วก็ชักชวนให้นางบีแก้ผ้าออกด้วย
กลายเป็นผู้หญิงสี่คนในห้องในเตียงนั้นถูกต้องไหมคุณ

แล้วสักพักหนึ่งร่างทรงอาบน้ำเสร็จ
เดินเข้ามาในห้องมาที่เตียง
นี่แหละคุณฟังเสียงของคุณบีผู้เสียหาย
เป็นเรื่องระหว่างเทพแล้วก็เข้าใจว่าแก้ผ้าเพื่อเป็นตัวสื่อ เอ่อ
เข้าใจแบบนั้นไม่ได้คิดถึงการล่วงละเมิดทางเพศเลย
เพราะเรากะว่าห้านาทีคงจะเสร็จเต็มที่แล้วอ่า

เขาก็นอนกับเมียเขาทำอะไรกับเมีย

เรามองเขาไม่ให้เราลืมตาให้หลับตา

เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราเขาทำกันเอง
แล้วเขาก็ข้ามไปอีกคนซึ่งนอนข้างเรา
คงไม่ทำอะไรเราหรอกเพราะเรานอนหลับตาก็คงนอน

เขาก็แฟนเขากับคนคนที่เป็นแม่ย่าบายศรีนะเขา
แบบเริ่มเป็นในลักษณะที่ว่ามั่วแล้วเราก็มองเอ๊ะยังไงวะ
เขาถึงมาเราปุ๊บเรารู้อ้าวนี่ฉันโดนเหรอมันต้องหลอกแน่
เราก็คิดนะเอายังไงเราก็มองทีนี้สักพักหนึ่งเริ่มเริ่มจะแบบ
ไม่ไหวมันก็นอนนอนปุ๊บเราจะไปใส่เสื้อผ้าไอ้คนนั้นบอกว่าเฮ้ยยังไม่เสร็จ
ทำไมยังไม่เสร็จเนี่ยปู่ยังนอนอยู่เรารู้ว่าเราพลาดแล้วไง
เราได้มีการ ดิ้นรนขัดขืนไหมคุณพี่ คุณพี่ครับตอนนั้นได้มีการดิ้นรนขัดขืนไหมครับ ใคร
เขาสั่งแบบนั้นเราอยากดวงดีอะคุณถูก
ของมาคุณ เขาสั่งว่าไงพี่เขาสั่งว่า
ก็เขาบอกว่าถ้าไม่ทำนะคุณยังไงปีนี้คุณโดนเก็บหมด
เนี่ยก็ต้องนอนอยู่ตรงกลางแบบนั้นในขณะที่ทั้งพ่อปู่ แล้วก็เมีย นะฮะ ค่ะ ใช่

ร่างทรงก็มามีอะไรกันกับภรรยาแล้วก็ข้ามร่างเธอมา

แล้วหลังจากนั้นก็มาถึงเธอไง
มีการให้คนจับมือเหมือนกับจับแขน

กลายเป็นเซ็กหมู่พิษดารนะครับ
แล้วก็อ้างว่าแก้เคล็ดให้แม่ของเธอหายป่วย
นางสาวบีบอกว่าหลังเกิดเหตุ
นำเรื่องไปร้องเรียนแอดมินเพจหนึ่ง
กระทั่งตัดสินใจเลยเข้าแจ้งความ
เพื่อเอาผิดกับร่างทรงพร้อมพวก
เพื่อจะได้ไม่ให้กระทำการหลอกลวงคนอื่นอีก
เขาบอกที่แม่ห้องศรก็มีคนถูกหลอกแบบนี้ด้วย ค่ะ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกดิษยเดชเนี่ย

พร้อมทั้งจะได้สอบสวนด้วยความละเอียดรอบคอบ
เพื่อหาช่องทางในด้านกฎหมายดำเนินคดี
ผู้ที่อ้างตนว่าเป็นร่างทรงแล้วก็หลอกลวงให้ผู้เสียหายหลงเชื่อ
หากพบว่าเป็นการกระทำผิดจริงตามกฎหมาย

อนุมัติศาลออกหมายจับกลุ่มมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ

เดี๋ยวต้องดูนะว่าหลังจากนี้จะมีเหยื่อมาแจ้งความอีกหรือเปล่า

เล่นกับความเชื่อของคนอีกต่างหากนะ
ก็รู้ว่าคนไทยก็เชื่อเรื่องนี้ก็เอาเรื่องความเชื่อมาหลอกลวง
ก็นี่ไงเมื่อกี้ผู้เสียหายที่บอกว่าก็อยากดวงดีอะคุณ
คุณเข้าใจไหมก็เลยยอมแบบนี้ค่ะครับ